ทุกผู้ชมครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นชาวมหาสรคาม
นี่เข้ามาถึงพิศนุโลกนะฮะบอกว่าได้ติดต่อขอเช่าพระผ่านทางออนไลน์
แล้วก็ โอนงงโอนเงินไปจองกันก่อนกับสาวหล่อคนหนึ่งอยู่ที่พิศนุโลก
ศูนย์เงินไปสี่แสนแล้วเนี่ยยังไม่ได้พระเครื่องอะไรเลย อืม
กมาตามหาที่บ้านก็ไม่เจอนะครับก็เลยเอาอย่างนี้เลยฮะ
เผาพริกเผาเกลือสาบแช่งกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ที่มันโกงเงินมันต้องได้รับผิดชอบคนที่มันโกงเงินพวกเรา
โกงเงินพระมารศาสนามันต้องรับผิด

สามมาไกลครับประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ
ผมมาหาร้อยกิโลนะครับ ผมเป็นทุกข์ผมเดือดร้อนนะครับ มาหาร้อยกิโลมือนี้นะครับ อ่ากระบวนการ นะครับครับเผาพริกเผาเกลือเลยครับ ในเมื่อเข้าไปหาคุณแล้วคุณไม่ยอมออกมาบอกทำเฮาเฮากับพวกมึงว่าเสียยังไงแล้วนะครับ วิธีนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายหรอกครับน้องครับเนาะ แช่ออกไป เลยค่ะ ก็คุณอยู่ในบ้านคุณคุณออกมา
ถ้าคุณไม่อยู่ญาติพี่น้องคุณอยู่กรุณาออกมาคุยกับเราค่ะ เห็นใจพวกเราด้วยเถิดค่ะทิ้งลงไปเลยพลิกผุดได้เกิดเลย ขอให้อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่ได้ต้องออกมา เอาเตาเอาถ่านมาจุดไฟเลย ใช่แล้วก็มีการใช้เครื่องขยายเสียงประกาศเลย
หน้าบ้าน ค่ะ กะให้ได้ยินถึงในบ้านเลย
เผาพริกเผาเกลือสาบแช่งกันเลยนี่ฮะตามตำราโบราณเลย
สุดท้ายไม่เจอคนที่ต้องการเจอนะฮะ ชาวบ้านแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเลยตำรวจนี่มาเลยนะครับตำรวจบอกโอ้โหคุณทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้
ค่ะคือหนึ่งคือเรื่องของเนี่ยฮะส่งเสียงหรือว่าที่สาธารณะอะไรพวกนี้มันต้องมีการขออนุญาตใช่ไหม
ส่งใช้เสียงเครื่องขยายเสียง แล้วไปหมินประมาทเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นคดีถูกฟ้องกลับซะเปล่าเปล่าก็เลยมาเจรจาว่าเออยังไงซะก็
เอาละก็ถือว่าได้ได้เผาแล้วได้พูดแล้ว ก็หยุดก่อนก็แล้วกัน
มันรบกวนชาวบ้านเขาด้วยค่ะนี่นะฮะพี่ตำรวจต้องมานะครับ
สามีภรรยาคู่นี้มาจากมหาสรคามนะครับนายพงศกรปาสาเนอายุสามสิบห้า
กับนางสาวเพชรชวีศรีวิพัฒน์อายุสี่สิบสี่ ขับรถมาจากมหาสารคามบอกว่า
มาตามล่าหาตัวสาวหล่อคนนึง ทั้งคู่บอกว่าถูกโกงเงินจากการจองพระเครื่องชื่อดัง
รู้ว่าบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านดงข่อยตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็เลยมาตามหาแต่มาถึงไม่เจอตัว ก็เลยถือป้ายอย่างนี้เลย
เอาไมค์ใส่เครื่องขยายเสียงเนี่ย พูดสาบแช่งเลย
หล่อคนนี้นะที่เป็นธอมคนนี้ รู้แต่ว่าชื่อบีม
อายุยี่สิบห้าปีโกงเงินจองพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์
วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ กับพระเครื่องหลวงพ่อรวย
จังหวัดพระนครศรียุธยาเขาสูญเงินไปสี่แสนกว่าบาท

ระหว่างไลฟ์นี่ชาวบ้านมาฮะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจครับ
ทุกผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นแล้วฮะก็ต้องเลิกกันก่อน

ทั้งสองคนนี้คือคุณพงศกรกับคุณเพชรวีเนี่ย

บอกว่าทั้งคู่มีอาชีพรับเช่าพระเครื่อง
เพื่อจะนำไปส่งต่อให้กับผู้มีจิตศรัทธาได้บูชาต่อ
ทีนี้มีลูกค้าต้องการพระเครื่องไปบูชา
คือพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์กับพระเครื่องหลวงพ่อรวยนะ
ต้องการจำนวนเยอะด้วยแล้วเขาเห็นว่ามีคณะผู้จัดสร้างเนี่ย
เขาก็แนะนำให้จองกับคนที่ชื่อบีมที่เป็นสาวหล่อ
บอกว่าเนี่ยเป็นตัวแทนรับจองแล้วก็เครดิตดีไว้ใจได้
เขาก็จองโอนเงินสั่งจองไปนะหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์
ยอดเงินจองหนึ่งแสนหกหมื่นบาทแล้วก็จองเลสข้อมือ
ดีกลางน้ำอีกสามร้อยห้าสิบเส้นอีกสองแสนบาทมีเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน
นี่ รวยพันล้านย้อนยุคนะ อีก สองหมื่น บาท สั่งจองตั้งแต่ สาม ตุลาคมปีที่แล้ว
โอนเงินมาเรื่อยครั้งสุดท้ายโอนเงินไปให้สิบสามมกราคมที่ผ่านมารวมทั้งหมดสี่แสนกว่าบาท
ก็เลยเอาแล้วโดนหลอกซะแล้วละมั้งนะโอนเงินไปให้ตั้งสี่แสนกว่าบาท
แล้วยังมีผู้เสียหายอีกเป็นร้อยถูกเหมือนกันเลยถูกโกงลักษณะเดียวกัน

นี่ฮะเขาบอกพบว่าทั้งหมดเนี่ยเกือบร้อยรายเนี่ย สูญเงินไปเนี่ยประมาณสามล้าน
การจองพระจะได้เดี๋ยวผู้สร้างประกาศขึ้นมาอีกทีนึง อย่างผู้สร้างประกาศตอนนี้น่าจะเดือนมีนา ที่ที่คุยกันเมื่อคืนนะอันนี้อันนี้ก็คร่าวเขาเขายังไม่ประกาศแต่แต่เป็นพูดให้กันฟังเฉยๆเป็นเดือนมีนาแต่ว่าพฤติการเขาตอนนี้
เขาเอาเงินเราไปหมดแล้วตอนนี้เขาปิดเฟสหนี
บล็อกลูกค้าทุกคน ติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้

ตอนนี้เขายังจะบอกว่าเขาไม่ได้โกงอีกหรอครับ
อ่านี่นะฮะอันนี้ที่สองคนนี้เขาอ้างมาอย่างนี้นะ

เขาจองกันแบบไหนโอนเงินแบบไหนอะไรยังไง

คือแฟนสาวของเขาเนี่ยพอรู้ข่าวก็เลยโทรมาหา
โทรมาหาทางผู้เสียหายที่มาเผาพริกเผาเกลือสาบแช่ง
แล้วบอกว่าโอ้โหพี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
บีมเนี่ย ยืนยันว่ามีหลักฐาน
แล้วก็สลิปการโอนเงินที่ได้จากผู้สั่งจอง

แต่หลักฐานต่างยังเอามาเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้
มันมีเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็ไม่ได้ปิดกลุ่มนะไม่ได้ปิดเฟซ

มันโดนสแปม อ่าสแปมแบบมันโดนอะไรโดนรบกวน ค่ะ
โดนอะไรแบบมันเลยติดต่อกันไม่ได้ประมาณอย่างนั้น
ยืนยันว่าบีมไม่ได้หลบหนีด้วยนะแฟนสาวเขาบอก
แต่ตอนนี้แฟนสาวกำลังไปรับบีมเนี่ยกำลังไปรับพระ
อยู่ระหว่างกำลังจะกลับมาพิศนุโลก

เดี๋ยวกลับมาถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเคลียร์กับพี่
ที่หนูคุยกับบีมล่าสุดใช่ไหม
ก็คือบีมอะมันส่งหลักฐานที่มันมีการจองมาอืม
ในส่วนของพี่เอ่อ

หมายถึงว่าพี่จองกับบีมหรือบีมจองกับจองกับหัวศูนย์
มีทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าบีมนี่เขาเป็นคนคนรับจองใช่ไหม

หลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นที่ประกาศกันเนี่ย

เขาไม่ได้รับเงินในการจองอะไร

กำลังไปรับพระมาให้แล้วที่พิศนุโลก
ก็เลยถามไปยังผู้จัดสร้างพระรุ่นนี้เลยนะครับ
ชื่อคุณภาคภูมิพลโตอายุยี่สิบหกปี
บอกว่าได้จัดสร้างพระเครื่องจริง
รู้จักกับบีมประมาณหนึ่งปีนะ
แล้วทางตัวของเขาเนี่ย
กับทางวัดก็เป็นคณะผู้จัดสร้าง

แล้วก็จะเอาเงินมาให้คณะกรรมการ

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ

มันมีปัญหาเรื่องของเงินล็อต
ที่ยังค้างอยู่หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
โดยบีมเอาพระไปครบจำนวนหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอนเงินค่าจองอะไรมาแล้วเนี่ย
คณะกรรมการผู้จัดสร้างพระบอกว่าไม่จริง

มันมีแต่พวกหนี้ค้างเก่าที่มันค้างชำระอยู่
แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้ในทุกช่องทางเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่มียอดสั่งจองเข้ามาจากทางบีม
ทางผู้จัดสร้างพระก็เสียหายเหมือนกัน
ก็อยากให้บีมเนี่ยออกมาชี้แจงเหมือนกันตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันกันไว้แล้ว
แล้วผมให้พระไปทั้งหมดแล้วในตามจอง
ครับแล้วส่วนส่วนที่เป็นประเด็นอยู่อะไรครับรอยเลื่อน
ศักดิ์เขาไม่ได้มียอดกับผมนะพี่เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งสรุปยอดมาแล้วก็ไม่ได้แจ้ง เอกสารอ้างอิงโดยที่เขายอดกับผม

มือนกับในหน้าหรือว่าพ่อค้าคนกลางใช่ไหมฮะ
ทางคณะกรรมการผู้สร้างพระบอกว่า

เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งเลยขีดเส้นตายให้บีม
ต้องออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดภายในวันพรุ่งนี้นะครับ

จะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมาก